กรณีที่สะเทือนวงการการศึกษาห้าเรื่องของแป๊ะเจี๊ยะ
ที่ปรากฏว่ามีผู้ปกครองนักเรียนนำคลิปผอรับเงินแป๊ะเจี๊ยะสี่แสนบาท
เป็นผอโรงเรียนดังย่านพระรามหกย่านสามเศษเนี่ยนะครับ
ก็มีโรงเรียนเดียวเส้นนั้นโรงเรียนสามเศษ

คือไม่บอกก็รู้แหละเพราะว่าเป็นเส้นเดียวตรงริมคลองประปา
ที่มีโรงเรียนแห่งนี้อยู่นะครับ
ก็ตอนนี้นะครับปรากฏว่าทางผู้มนวยการโรงเรียนได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลง
และเมื่อวานไปพบพนักงานสอบสวนด้วยนะ

แล้วก็บอกว่าไม่ได้รับเงินสี่แสนบาท
เพื่อเป็นการรับฝากนักเรียนม๑
อย่างที่ตกเป็นข่าวในคลิปนะครับ
ขณะที่เรื่องนี้ถึงหูนายกรัฐมนตรีนายก
มนตรีบอกว่าเรื่องรับเงินเรื่องอะไรแบบนี้

ก็อยากให้ลูกได้เข้าเรียนที่โรงเรียนดี
ดังนั้นต้องหาทางแก้ไขปัญหาระยะยาว

คนให้ก็ต้องโดนด้วย

ฟังเสียงของนายยกรัฐมนตรีเรื่องนี้กันหน่อยฮะ

ความนิยมมันมันแก้ได้ในเวลา เร็วๆไหม

มันก็เป็นการแสวงช่องทางหาประโยชน์
รัฐบาลบอกเรียนบอกก็ให้การศึกษาฟรีเขาให้เท่าที่ให้ได้
หรือจะเอาไงให้ค่าแป๊เจี๊ยด้วยหรือไง

ก็ได้ให้กระทรวงศึกษาธิการไปสอบสวน
แล้วก็ดูว่าจะลงโทษได้หรือไม่กฎหมายทำอะไรได้บ้างนะครับ
แล้วก็สิ่งหนึ่งบอกว่าซึ่งเมื่อคนรับก็รับไป
แต่ว่าถ้าคนที่เข้าไปเรียนก็ต้องถูกเอาออกด้วยนะ

ทางด้านของผู้มนวยการโรงเรียนสามเศษวิทยาลัยนะครับ
ก็คือนายวิโรธสำรวนได้แถลงข่าวครับ
กรณีคลิปนี้ที่กล่าวหาว่าตนเองรับเงินสี่แสนบาท
เพื่อนำเด็กเข้าโรงเรียนชั้นม๑
บอกว่าได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้เผยแพร่คลิป
ในข้อหามินประมาทไปเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าเมื่อวานในช่วงเช้าสักประมาณแปดโมงกว่า
พร้อมทนายความก็ได้ไปที่สนบางซื่อ
ไปแจ้งความดำเนินคดีในเรื่องของการเผยแพร่คลิปนะครับ

แต่ทำไมถึงทำแบบนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
นี่พอโรงเรียนพูดแบบนี้นะครับ
แล้วก็จากภาพในคลิปจะเห็นว่าขณะที่คุยกัน
กำลังตรวจงานแล้วก็เซ็นเอกสารไปด้วย
ซึ่งบุคคลที่เข้ามามีลักษณะเป็นมิตร

ไม่เข้าใจว่ามีเจตนาอะไรกันแน่นะครับ
แล้วก็เตรียมบันทึกคลิปตั้งแต่การมีธนบัตรบนรถ
จนกระทั่งบันทึกเสียงโทรศัพท์เอาไว้
บันทึกไว้เพื่อผลอันใดนะครับ
บอกก็ยังงงอยู่ก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน
แต่พอบอกท้ายที่สุดยืนยันนะครับ
ว่าไม่ได้รับเงินจำนวนสี่แสนบาทครับ
ส่วนโลกโซเชียลที่มีการตั้งข้อสงสัย
บอกว่ามีการซื้อรถเบนส์ป้ายแดงคันใหม่
ว่านายวิโรธเรื่องนี้นะครับ
นายวิโรธบอกว่ายอมรับว่ามีการซื้อรถจริง
และเป็นการซื้อก่อนที่จะมารับตำแหน่งอีกทั้ง
ที่บ้านใช้รถเบนท์มา ยี่สิบ ปีแล้ว

ไม่ใช่คันนี้เป็นคันแรกนะรถเบนท์ก่อนหน้านี้ก็มี

และรถจะเปลี่ยนใหม่ทุกห้าปีนะครับ
สำหรับเรื่องการจ่ายเงิน๑แสนบาท

ที่มีการจ่ายเงินสับหนุน๑แสนบาท
มาจากตัวผู้ปกครองเองที่สนับสนุน
เพื่อเป็นการยกระดับนักเรียนในห้องนี้ครับ
ขณะที่ทางสมาคมนักเรียนเก่าสามเศษ

แสดงจุดยืนและเจตนาบรมต่อการไม่เห็นด้วย

และพร้อมให้ความร่วมมือแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ในการดำเนินการรวบรวมข้อมูลตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้

วิทยาลัยจะติดตามข่าวสารดังกล่าวอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
เมื่อวานในช่วงที่พอแถลงข่าว
โอ้โหสื่อเขาก็จวกหนักเหมือนกันนะ
คือสื่อแบบพยายามซักพยายามถาม
พอไม่จริงใช่ไหม

ก็พยายามถามนะครับก็ไม่ค่อยได้รับคำตอบมากแต่ว่าผอยืนยันบอกว่าผอเป็นคนไม่ได้รับเงินเหล่านี้สื่อถามอีกว่าผอถ้าผลการสืบสวนสอบสวนมันมาคนละด้านกัน
พอจะทำยังไงพอบอกยังไงผมยืนยันผมไม่ได้รับ
และผมพร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่าง